มาดูต่อกันที่เดือดปุดเหมือนกัน

ความสัมพันธ์ของสองซุปตานั่นเองค่ะ
เจนนี่แล้วก็คุณอ้ำพัชราภา
ตกลงแล้วตูมสนิทกับใครกันแน่นะคะ
แล้วที่ด่าแรงมากว่าไปเกาะพี่อ้ำนั้นก็แรง
ด่าแรงจริงคือถ้าดูเผินเนี่ยออกงานเขาชีวิตเขาดูชีวิตดี
ปี้ล้านลานะพี่แจ๊คเพราะว่าทั้งงานแล้วก็ชีวิตส่วนตัวลงตัวไปหมดเลย
แต่กลายเป็นว่าเรื่องกระแสวิพากษ์วิจารณ์ของตัวเองเนี่ย
มันมีดราม่าไม่เบาเลยโดยเฉพาะกระแสที่ชาวเน็ตจับตาดูว่า
กำลังแตกคอกับพี่สาวสุดที่รักอย่างเจนนี่ณป้อมเพชรหรือเปล่า
เพราะว่าอะไรงานแต่งก็ไม่โผล่ไปร่วมงานนะฮะ
รวมไปถึงมีคนไม่ปลื้มด้วยที่มะตูมหันไปสนิท
แอบอิงซบอิงไหล่โอบเดินแบบเออดูสนิทกันเกินเวอร์ไปไหม
อยู่ก็ไปสนิทกับคุณอ้ำได้ยังไงนะคะ
งานนี้ค่ะดีเจมะตูมขอสยบขาเมาส์ด้วยการซัดกลับตอบชัดทุกประเด็นค่ะ
ไปฟังเลยค่ะแซ่บ
ตูมสงสารพี่เจนี่นะอันนี้พูดตรงเลยนะ

หลายคนไม่ได้ไปโฟกัสที่ความรักหรืองานแต่งของเขา
แต่กลับไปโฟกัสว่าใครถูกเชิญใครไปบ้างเพื่อเจ้าสาวครบไหมดอกไม้
จัดราคาเท่าไหร่ใครเป็นคนออกค่าสินสอด
เฮ้ยมันคืองานแต่งงานของคนสองคน
ตูมก็เลยมองว่าทำไมไม่มีใครไปโฟกัสที่ความรักของเขา
แต่กลับไปโฟกัสสิ่งรอบตัวครับ
รู้สึกเฉยอะครับเพราะจริงแล้วตูมไม่ได้มีปัญหาอะไรกับพี่เจนนี่
ก็ยังยืนยันนอนยันตีรังกายันตรงนี้ว่า
ยังรักและเคารพพี่สาวคนนี้เหมือนเดิม
ได้เห็นรูปพี่เจนนี่ลงมีความสุขในวันแต่งงานของตัวเอง
เราเห็นแล้วเราก็มีความสุขไปด้วย
จริงไอ้คำว่าเกาะมะตูมโดนตั้งแต่ต้นหอม
ลามมากุ๊บกิ๊บลามมาเจนนี่ตอนนี้มาพัชราภา
ซึ่งวันนี้ถ้ามะตูมถ่ายรูปกับอะไรก็
คนก็มองว่าเกาะอยู่แล้วอะครับ

คือมะตูมเป็นคนสาธารณะแต่มะตูมไม่ใช่ถังขยะของโซเชียลเน็ตเวิร์ก
ใครจะมาลงหรือมาใส่อารมณ์อะไรก็ได้

ทำไมเราต้องมาให้มิตรภาพของเรากับพี่อ้ำต้องมาคอนแคลง
เพราะเพียงแค่คนด่าเราในโซเชียลด้วยนะ
คือถ้าเกิดเจ้าตัวหรือพี่อ้ำไม่ได้ออกมาบอก

อ้ำเขาก็ให้กำลังใจด้วยการที่แบบไม่เป็นไร

พี่แจ๊คได้ยินไหมเนี่ยอย่าไปเดือดร้อนแทนเขา